วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อาจารย์มหิดลชนไฟท่วมสยองทางลอยฟ้า

ส่งโรงพยาบาลก่อนที่อาจารย์มหิดลรายนี้จะสิ้นใจ
คุณผู้ชมไปดูวินาทีของการเกิดเหตุ

พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลืออาจารย์มหิดล
ติดอยู่ในรถที่ไฟกำลังลุกท่วม
เพราะกลัวว่าไฟมันจะลุกลามไหม้ทั้งรถแล้วก็เกิดระเบิด
เกือบจะทำให้อาจารย์ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตภายในรถ

ค่ะ อันนี้เป็นภาพมุมสูงที่มีคนเขาถ่ายได้เนี่ย
แล้วจุดนี้เห็นเหตุการณ์ชัดเลยนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่แล้วก็พลเมืองดีปีนข้ามมาเลยค่ะมาช่วยเหลือเลยนะคะ

ไหม้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลบนทางคู่ขนานลอยฟ้า
ฝั่งขาออกมุ่งหน้าจังหวัดนครปฐมนะครับ
โดยเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงบริเวณห้องเครื่องยนต์
โดยมีนายรัฐกาลโกมลรัฐเป็นอาจารย์สาขาเศรษฐศาสตร์
ภาควิชาบริหารธุรกิจวิทยาลัยนานาชาติ
มหาวิทยาลัยมหิดลอายุ สี่สิบ ปี
หมดสติติดอยู่ภายในรถไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้นะครับ
เนื่องจากประตูฝั่งคนขับมันไปติดอยู่กับบารีเออร์เกาะกลางถนน
และอาจารย์ศีรษะแตกจากการกระแทกกับพวงมาลัย

ทำให้ตำรวจสนคู่ขนานลอยฟ้า
รีบปิดเส้นทางฝั่งขาออกบนทางคู่ขนานลอยฟ้า

เพราะขณะนั้นรถเริ่มมีประกายไฟเกิดขึ้น
บริเวณฝากระโปรงแล้ว และไฟมันเริ่มลุกลามแล้ว
ก็กลัวว่าเป็นกลัวจะเป็นเหตุรถระเบิดนะคุณนะครับ
ทีนี้แหละพยายามที่จะรักษาชีวิต
พยายามที่จะช่วยชีวิตคนที่บาดเจ็บออกมาจากรถให้ได้ซะก่อน
โดยร้อยตำรวจเอกสรรยพงศ์อ่อนสิง

กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งขับรถผ่านมาในเส้นทางนี้พอดีกับเพื่อนตำรวจอีกสองคนนะ
จริงเขาจะต้องไปทำภารกิจในการรับเสด็จสมเด็จพระเทพ
นะครับทีนี้ผ่านมาตรงนี้
ก็มาเห็นเหตุการณ์ทำยังไงฮะ
ต้องลงจากรถมาช่วยอาจารย์มหิดลที่ติดอยู่ในรถก่อน
แล้วก็มีพลเมืองดีอีกหลายคนพยายามช่วยทุกวิถีทางนะคุณ
ทุบกระจกทั้งพยายามที่จะงัดประตูออกมา
ท้ายที่สุดนะฮะสามารถที่จะดึงร่างของอาจารย์ออกมาได้
แล้วก็มาพักอยู่ที่ถนนก่อน
จากนั้นก็รอรถพยาบาลที่จะมารับนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสลัญญพงศ์เปิดเผยถึงวินาทีระทึกนี้ว่า
กำลังเดินทางมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพระหว่างทางพบว่า

เนี่ยพบว่า ด้านหน้าอีกฝั่งเลนเนี่ยนะครับ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วก็เห็นควันพวยพุ่งออกมาจากรถ
ทีนี้ก็พบว่าคนติดอยู่ในรถ
ก็เลยตัดสินใจครับต้องไปช่วยก่อน
แล้วก็ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงก็มาแล้วนะครับ

ผู้บาดเจ็บตอนที่ดึงร่างออกมาจากรถได้
ก็พบว่าเลือดไหลเต็มหน้าเลยนะครับ
ไฟก็กำลังจะลุกไหม้ทั้งคันแล้ว
ทีนี้แหละก็ต้องใช้วิธีทุกวิถีทางในการที่จะช่วยนะครับ
สุดท้ายนำผู้บาดเจ็บออกมาได้
แม้ว่าเสื้อผ้าของนายตำรวจท่านนี้จะโอ้โหเปลือเลอะเทอะไปด้วยเลือด

แต่ตำรวจท่านนี้ก็คิดในใจว่ายังไงคนที่อยู่ตรงหน้าต้องรอด
ส่วนเสื้อผ้าไอ้ที่เปื้อนเลือดเดี๋ยวสวมสูตรทับเอาก็ได้
ชีวิตคนต้องมาก่อนผมมีคนที่รักรออยู่ที่บ้านเหมือนกัน
คนที่ติดอยู่ในรถก็เช่นกันเขาก็มีคนที่รักรออยู่ที่บ้าน
ใช่พอได้ยินประโยคนี้จากตำรวจฟังแล้วก็ขนลุกเลยนะคะ
ทางด้านของดาบตำรวจวุฒิชัยแพงสกลผู้บังคับหมู่งานสายตรวจสาม
สนคู่ขนานลอยฟ้ากองบังคับการตำรวจจราจร
ที่ยืนประบายการจราจรอยู่ทางลงคู่ขนานลอยฟ้า
เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าได้รับแจ้งเหตุรถชนกัน
จากประชาชนที่ขับรถลงมาจากสะพานว่ามีเหตุเกิดขึ้น
กลางทางคู่ขนานลอยฟ้าก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะครับ
จะพบคนขับรถยนต์ติดอยู่ภายในไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้
มีแสงเพลิงเกิดขึ้นบริเวณห้องเครื่องอย่างรุนแรง
ตัดสินใจดึงร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากรถทันทีนะครับ
ก็มีผู้ใช้ทางแจ้งว่ามีเหตุวอสี่สิบรถชนกัน
มีไฟกำลังลุกไหม้ผมก็เลยขับรถวิ่งมาดู
พอมาดูเสร็จปุ๊บเห็นไฟกำลังลุกไหม้ห้องเครื่อง
พอดูในรถจะมีผู้รับบาดเจ็บอยู่ในรถ
ก็เลยพยายามจะเอาถีบกระจกถีบประตูเอาผู้ได้รับบาดเจ็บออกมา
ช่วงนั้นก็มีรถรถของสายตรวจเข้ามาพอดีคันหนึ่ง

ก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีเอาผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาได้
คือจริง ๆ แล้วนะครับรถของอาจารย์มหิดลเนี่ยประสบอุบัติเหตุก่อนหน้านี้ คือไปชนท้ายกับรถกระบะอีกคันหนึ่ง จนทำให้รถของอาจารย์มหิดลเนี่ย
ก็เสียหลักนะครับแล้วก็ไปชนแท่งแบรีเออร์และหลังจากนั้นก็เกิดไฟลุก
ส่วนรถกระบะอีกคันหนึ่งนะครับที่ถูกชนท้ายเนี่ยก็
ตอนนั้นคนขับรถกระบะบอกว่าผมก็ขับรถมาอยู่ดี
และปรากฏว่าเหมือนมีรถชนท้ายรถผม
รถผมก็เสียหลักเกือบพลิกคว่ำเหมือนกันนะครับ
แต่สุดท้ายก็สามารถที่จะประคองรถเข้าข้างทาง
พอหันไปมองกระจกรถพบว่ารถที่มาชนท้ายเนี่ย
เกิดเพลิงลุกไหม้ทันทีนะครับ
หลังจากนั้นที่สามารถนำตัวอาจารย์มหิดลออกมาจากรถได้นะครับ
ก็ส่งตัวอาจารย์มหิดลเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
แต่สุดท้ายอาจารย์ได้เสียชีวิตลง
จากมีอาการเสียเลือดมากและได้รับบาดเจ็บภายในอย่างหนักนะครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทนัทธนันม่วงงามสารวัตรสอบสวน
งานสายตรวจสามกองบังคับการตำรวจจราจรเปิดเผยครับว่า
หลังจากที่นายรัฐกาลอาจารย์มหิดลเสียชีวิต
จะต้องเร่งสอบปากคำเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินการตามกฎหมาย
และเรียกสอบปากคำคู่กรณีที่ขับรถกระบะ
เมื่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา
ก็พบว่าทางญาติของอาจารย์ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพ
แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลใดนะครับ